แต่จากนี้ไอเดียไม่ดีแล้วนะ เพราะผู้ชายคนนี้ยืนอยู่หลังรถสองแถว แล้วมือยุกยิกยุกยิกยุกยิก ครับ อืม
เป็นไรน่ะ คือถ้าถ้าคันน่ะมันต้องเกาขึ้นลงทำไมอันนี้มันมันมันมันเกา เออแบบนั้น อืมอย่างนั้นเออใช่ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบจะหกโมงเย็นแล้วของเมื่อวานนี้นะฮะผู้ชายเนี่ยคนนั้นน่ะสวมเสื้อและหมวกสีชมพูคัน คันเหรอคะ ลูกก๋วยเตี๋ยวเหรอ หวานเชียวยืนอยู่ท้ายรถสองแถวลมมันคงจะเย็นมั้งเลยใช้มือยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ตรง

จัดการเรื่องการเดินทางดูหน่อยปลอดภัยเนี่ยนะฮะ พฤติกรรมแบบนี้คุกคามทางเพศนะอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงฮะครับ